คุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาที่นนทบุรีค่ะ
อันนี้น่าสลดมากนะคะคือผู้หญิงสองคนเขาทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ร้านอาหารด้วยกันทั้งคู่
ขี่รถจักรยานยนต์ขี่ตามกันมาค่ะเลิกงานดึกกำลังจะกลับบ้าน
เสียชีวิตต่อหน้าเพื่อนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
เมื่อกลางดึกนี้เองค่ะตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีได้รับแจ้งเหตุ
นะคะว่ามีรถชนทำให้มีผู้เสียชีวิตหน้าตลาดอตกสามถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรี
รถจักรยานยนต์สภาพหน้ารถเนี่ยพังเสียหายเลยนะคะล้มคว่ำอยู่ค่ะ
อยู่ติดกับแท่งเบรีเออร์เลยที่บริเวณเชิงสะพาน
และใกล้กันตรงนั้นพบศพนางสาวสะสิวิมลขจรมาอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นพนักงานเสิร์ฟร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ นอนหงายเสียชีวิตอยู่กลางถนนนะคะ
ช่วงเชิงสะพาน คู่กรณีเป็นรถกระบะ อีซูซุ
คนขับก็ยืนรอให้การกับตำรวจนะคะไม่ได้หนีไปไหน
คนขับชื่อว่านายอนุลอยบัณฑิตอายุสี่สิบเจ็ด
นายอนุคนขับรถกระบะบอกว่าเขาขับมาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้ค่ะ
เห็นผู้ตายนั่งอยู่กับพื้นถนนแต่เห็นในระยะที่กระชันชิดมาก
เบรกไม่ทันหยุดรถไม่ทันจริงก็เลยพุ่งชนไปแบบเต็มเต็มเลยอะค่ะ
จนทำให้เสียชีวิตคาที่เพื่อนของผู้ตาย
เขาขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมานะคะเห็นเหตุการณ์แบบเต็มตาเลย
นางสาวปียรัฐอุทัยสงฆ์ค่ะอายุยี่สิบสี่
เล่าว่าเขาเองก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมาของรถจักรยานยนต์ของนางสาวศาสิวิมลน่ะนะคะ
เห็นแล้วเห็นแล้วว่าเพื่อนเนี่ยรถล้มเพราะว่าไปชนกับแบรีเออร์กำลังลุกขึ้นมา
แล้วเห็นเลยว่ากระบะเนี่ยขับพุ่งมาชนซ้ำแบบ
แบบไม่ได้เบรกพุ่งชนไปเต็มเต็มเลยอะค่ะเพื่อนเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา
ทีนี้ค่ะจากการสอบปากคำทั้งเพื่อนผู้ตายและคนขับรถกระบะ
เราก็เลยจำลองภาพเป็นกราฟิกนะคะให้เห็นว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไง
เริ่มที่นางสาวศาสิวิมลกับเพื่อนสาวอีกคนนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาคนละคันขี่ตามกันมา

นางสาวสะสิวิมลขี่นำค่ะ
แล้วก็รถมาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้เสียหลักพุ่งชนแบรีเออร์เชิงสะพาน
จักรยานยนต์เธอล้มแล้วกระบะมาแบบนี้

กระบะมาแล้วก็พุ่งชนแบบเต็มเต็มไม่ได้เบรกเลยอะค่ะ
เพื่อนของเธอที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
เห็นภาพสลดนี้คาตานะคะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
แท่งแบรีเออร์ยังมีรอยแตกอยู่เลยนะคะ
จากแรงกระแทกยังมีรอยคราบเลือดอยู่เลยด้วยค่ะ
แล้วก็มีเครื่องเส้นไหว้ญาติของนางสาวศาสิวิมล
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในที่เกิดเหตุไปแล้วนะคะ
ญาติก็ไปรับศพที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
บำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดในจังหวัดพิศนุโลก
ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกับนักข่าว
เพราะว่าครอบครัวบอกว่ายังเศร้าอยู่ยังทำใจไม่ได้ค่ะ
ตำรวจสอบปากคำคนขับรถกระบะแล้ว
สันนิษฐานว่าผู้ตายกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับที่พัก
พอมาถึงจุดนี้เสียหลักพุ่งชนแบรีเออร์เชิงสะพาน
รถล้มผู้ตายกระเด็นไปอีกเลนหนึ่ง
ก็เลยเป็นจังหวะที่รถกระบะขับมา
พุ่งชนแบบเต็มแรงก็เลยเสียชีวิตคาที่
ตอนนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มนะคะ
เพื่อดูว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในลักษณะไหน
ยังไงว่านางสาวสาธิวิมลที่ล้มไปชนกับแท่งบารีเออร์ค่ะ